นนทบุรีพี่ก๊อฟเขาเข้าไปดมกาวดมกาวไม่พอไปทำอนาจารช่วยตัวเอง
เปิดเสื้อผ้าโชว์น้องชายแล้วก็เหมือนกับโอ้โหเหมือนกับไปอวดน้องชายให้กับผู้หญิง
ที่เขาเข้ามาทำบุญในวัด งานนี้หลักฐานวงจรปิดบริเวณรอบวัดเพียบ
ส่วนนี้คือนาทีคนก่อเหตุเดินเข้ามาในวัดนะคะ
คุณผู้ชมพร้อมกับถุงกาวสูดดมเต็มสองปอดเมาสารระเหย
ส่วนนี้คือผู้เสียหายนะคะที่เขาเป็นผู้หญิงเดินเข้ามาทำบุญที่วัด
ก่อนที่จะเจอผู้ชายคนนี้ช่วยตัวเองให้ดูโชว์ของลับค่ะ
เปิดผ้าโชว์อวัยวะเพศโอ้โหจนกระทั่งมีความสุขนะคะ
ท่ามกลางการดมกาวสองมือเลย เป็นภาพเหตุการณ์ค่ะ
ในวัดธินกรนิมิตรนะคะตำบลสวนใหญ่
เมืองนนทบุรีโอ้โหนี่นี่นี่นี่วงจรปิดเดินตามผู้หญิงมาติดๆเลยนะคะ
ติดกาวค่ะคุณผู้ชมและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ชาวบ้านในเมืองนนท์เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะ
เคยรีดไถเงินคนที่มาทำบุญบ่อยครั้ง
ชอบทำอนาจารย์และบางทีนี่คือวงจรปิดในบางมุม
ที่เห็นว่ากลางคืนก็จะมาเอะอะโวยวายอารวาสในวัดนะคะ
โชว์อวัยวะเพศเป็นว่าเล่น
ทีนี้ต่อมาล่าสุดค่ะคุณผู้ชมฝ่ายปกครองตำรวจ
แล้วก็มีการเหมือนกับรวมกำลังกันเข้าไป
เพื่อที่จะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ทราบชื่อคือนายไพโรธวัยสี่สิบแปดปีนะคะ
ค้นตัวเขาเจอของกลางค่ะเป็นสารระเหยกาวหนึ่งขวด

เมากาวไง เมากาวอย่างหนักค่ะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยนะคะ นายเฉลิมเกียรติค่ะ
เขาก็มีการตรวจค้นภายในกระเป๋า
เจออาวุธมีดด้วยนะคะยาวสี่นิ้ว
มีเป็นของมีคมแล้วก็อาวุธปืนปลอม
ลูกกระสุนปืนแก๊ปแล้วก็ถุงกาวอีกค่ะ
ตัวนายไพโรธทีเนี้ยส่วนนายไพโรธคนที่ว่าเป็นคนดมกาวแล้วเข้าไปช่วยตัวเองให้ผู้หญิงดูเนี่ย
เขาบอกว่าตัวเขาเองอาศัยอยู่บ้านญาติอยู่ด้านหลังวัด
เวลาว่างก็จะมาช่วยงานวัดมาช่วยโบกรถบ้างได้ค่าสินน้ำใจได้ติ๊บอะ
ทีละห้าบาทสิบบาทแต่ไม่ได้มีพฤติกรรมรีดไถอย่างที่ชาวบ้านกล่าวหา
แล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะเป็นผู้ป่วยจิตเวท อ่า
รู้ตัวนะว่าบ้ากินยาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเป็นประจำว่าอย่างนั้น
แต่ก็ดมกาวด้วยนะ เออพร้อมปฏิเสธว่าผมอะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด
แต่ว่าเจอขวดกาวในมือก็มีถุงกาวดมอยู่แบบนี้
แล้วก็ไม่ได้เดินตามผู้หญิงที่มาทำบุญแต่หลักฐานวงจรปิดเห็นชัดว่าเขาเดินตามผู้หญิงนะคะ
เขาอ้างว่าเขาเข้าไปในวัดแค่ทำธุระเท่านั้น
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางวัดก็แน่นอนว่างั้นหลักฐานวงจรปิดมาก็เห็นท่าทาง
ทุกพฤติกรรมพฤติการต่างชัดเจน
ผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่ไป ไปคุยกับเจ้าอาวาสนะคะ
ส่วนนี้คือบางมุมบางวันที่เขามานั่งดมกาวอยู่ภายในวัด
ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการไปคุยกับเจ้าอาวาสค่ะ
เจ้าอาวาสท่านนี้ค่ะท่านบอกว่า
คนก่อเหตุมีภาวะทางจิตไม่ปกติ
อย่างที่ตัวเขาบอกว่าเขากินยาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
เจ้าอาวาสบอกว่าเกรงว่าเขาจะเป็นอันตรายกับคนที่มาทำบุญ
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยตักเตือนไปหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
ยังวนกลับเข้ามาที่วัดแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำแบบนี้
เจ้าอาวาสวอนเจ้าหน้าที่เข้ามาจัดการขั้นเด็ดขาดหน่อยนะ คะ แต่ว่า

จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้นะครับ